เราน่าจะจะลองดูในการเสิร์ฟลูกหลังเท้า
เพราะว่าลักษณะการเสิร์ฟมันวงสวิงมันกว้างกว่า

โอกาสที่จะลูกจะข้ามไปเน็ตฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันมีมากกว่าก็เลยลองดู แต่อุปสรรคตอนแรกมันก็ต้องยอมรับว่าเราสภาพร่างกายไม่แข็งแรง ก็ซ้อมไปเจ็บไปช่วงนั้นลองไปเจ็บไปแต่ว่าผลที่

มันทำให้ประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นอย่างมากเลย
ผมเสิร์ฟข้างเท้าด้านในคือลูกแปร
แต่พอมาเริ่มเก็บตัวทีมชาติก็ได้มาอยู่กับพี่ๆที่เป็นทีมชาติชุดปัจจุบันณขณะนั้นนะครับ
เป็นเด็กใหม่มาเรียกเก็บตัวก็หาประสบการณ์ไปก่อน
แล้วก็ได้เห็นพี่กิติภูมินามสุขนะฮะ
ถือว่าเป็นคนเสิร์ฟหลังเท้าคนแรกของประเทศไทย

ก็เลยเกิดเกิดเกิดแนวคิดว่าเอ๊ะเราน่าจะจะลองดู

เพราะว่าลักษณะการเสิร์ฟมันวงสวิงมันกว้างกว่า

โอกาสที่จะลูกจะข้ามไปเน็ตฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันมีมากกว่า

แต่อุปสรรคตอนแรกมันก็ต้องยอมรับว่าเรา

แต่ว่าผลที่ออกมามันดีมาก
มันทำให้ประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นอย่างมากเลย

ก็เป็น ช่วงเวลาที่การเหมือนเปลี่ยนถ่ายของ นักกีฬา

ก็จะเป็นการสร้างทีมที่ค่อนข้างจะแข็งแกร่งนะครับ
แล้วก็มี ได้ได้แชมป์นู่นแชมป์นี่เยอะ

ก็ผมติดทีมชาติใหม่
เราก็จะได้ไปแข่งกับ ทีมชาติมาเลเซียที่เป็นที่เป็นแชมป์
ที่เราเคยดูนั่งดูเขาตอนที่เรายังไม่ติดทีมชาตินะครับ
ก็มีความ มีความน่ากลัวในรูปแบบของการเล่นของลักษณะของของทีมเขาอะครับ
เป็นลักษณะที่มันก็เป็น เกมที่ช้าๆ
ของของไทยเราจะเล่นปั้งปั้งปั้งปั้งจะเร็วต่อเนื่อง
ของเขาก็จะมีการกว่าจะโยนเสิร์ฟ
กว่าจะเดินเข้าสนาม

มันจะขัดกับกับสไตล์ของเรานะครับ
ก็ค่อนข้างจะเป็นอะไรที่กังวลหลายๆด้าน

ทีมเวิร์กดีเราเก็บตัวมาเป็นปีครับ

มันก็เลยกลายเป็นสิ่งที่เราก็ผ่านมา
แล้วก็ได้แชมป์มาเรื่อยตอนนั้นนะครับ

ทุกแมตช์ที่ที่เป็นตัวแทนทีมชาตินะครับ
แต่ว่าที่แมตช์ที่มันมันอาจจะเป็นครั้งแรกของเราก็ได้

ก็เป็นครั้งแรกที่เราเดินออกมาจาก

ในการที่เราถ่ายรูปตอนรับเหรียญ

ก็จะมีคนร่วมร้องอยู่ในเหตุการณ์กับเราเยอะมาก

นะฮะพอพาผมไปแข่งต่างจังหวัดไปดูพาไปดูกีฬา
เวลาถ้าแข่งไม่ไกลมากแข่งกรุงเทพก็จะไปดู
เรื่องของสโมสรเยาวชนอะไรเงี้ยนะครับ
ก็ถือว่าเป็นเป็นแรงผลักดันแล้วก็คุณพ่อเป็นนักกีฬา
ก็จะสอนแนวคิดสอนอะไรหลายอย่างที่ให้เรา
เราเป็นเป็นนักสู้แล้วก็ต่อสู้ด้วยด้วย ความเป็นนักกีฬานะครับแล้วก็
จนเราได้มีโอกาสติดทีมชาติมันก็เหมือนเป็น เป็นความคิดที่เราติดมาตั้งแต่เด็ก
จนเราได้เล่นทีมชาติได้เป็นทีมชาติอะไรเงี้ยนะครับ
จริงๆช่วงนั้นช่วงที่ที่คิดที่คิดเองนะครับว่า
ที่แพ้มาเลเซียปีประมาณปี สี่แปด แพ้มาเลเซีย
ผมลงไปเซตสองอะผมก็มาคิดผมคิดคำตอบ ในใจคนเดียวว่าทำไมผม ผมได้ลงไป เซตสอง
ผมคิดอยู่อย่างนี้แต่ว่าไอ้การแพ้มันมันก็เสียใจอยู่แล้ว
แต่ว่าผมคิดเป็นปีเลยมันทำให้มันอยู่ใน ในความคิดที่เป็นแง่ลบของตัวเองนะครับ
ถือว่าเป็นชีวิตช่วงนั้นที่คิดแย่ที่สุดละ
เพราะว่ามันมันทำให้เราติดอยู่ในในความคิดในหัวว่าทำไมเราต้องลงเซตสอง
ทำไมเราต้องแพ้ทำไมเรามีโอกาสน้อยอะไรเงี้ยนะครับ
ซึ่งตอนนั้นมันก็จะเป็นอาจจะเป็นเรื่องของประสบการณ์ที่เรา ต้องเจอนะครับ
ก็ถือว่าเป็น เป็นช่วงที่มีความคิดที่ที่แย่ที่สุดแล้วกันตอนนั้น
จริงๆผมว่าคำตอบมันไม่มีใครให้เราได้นะครับ
ก็มีอยู่เดี๋ยวเราต้องเราต้อง self-talk คิดดีกับตัวเอง
วันหนึ่งมันก็มันก็ผ่านไปมันก็มีเรื่องอื่นให้คิด
แล้วก็ทำให้ประติดประต่อกันจนมันเป็นเรื่องราวที่ที่เราคิดว่านี่คือความเป็นนักกีฬาที่ต้องเจอแค่นั้น
มันก็จบตรงที่เราเราก็ต้องยอมรับแล้วก็ต่อสู้มันไปต่อ

ทำงานอย่างเดียวเลย แล้วก็ วันหนึ่งก็มีผู้ใหญ่ชวนก็มามามาดูกีฬาฟุตบอลเล่เป็นสมาคมฟุตบอลเล่แห่งประเทศไทยนะครับ
ตอนแรกก็มาเป็นมาเหมือนเป็นเป็นผู้ช่วยผู้จัดการทีมอะเพราะว่าเราก็ดูภาพรวมดูหลักๆ ดูตัวนักกีฬา
เพราะส่วนมากนักกีฬาหลักๆก็จะเป็นมาจากตะกร้อนะครับ
เพราะว่าไม่ได้ใช้เวลาอะไรมากมายนะครับ
รายการแข่งขันก็มี
ชิงแชมป์เอเชียชิงแชมป์โลกอะไรเงี้ยปีหนึ่งก็สามรายการ
เราก็ไม่ได้ใช้เวลาอะไรมากมาย
ถือว่าก็เป็นการเข้ากลับเข้าไปวงการกีฬา
ก็ดูน้องๆเล่นมั่งก็สนุกดี
คิดว่ายังไงเราก็ต้องมีกีฬา
เพราะว่าเราเป็นนักกีฬามันก็ได้ได้ดูเขาเล่นเราก็มีความสุข
ก็ถือว่าเป็นเป็นเหมือน เอ่ออีก อีกรูปแบบชีวิตประจำที่เราออกไปทำแล้วก็เราก็มีความสุขกับมัน
กีฬาชนิดนี้เป็นกีฬาทางอเมริกาใต้นะครับทางบราซิลทางยุโรปก็เล่นกันเยอะละ

ในบ้านเราอาจจะมีในกลุ่มคนหนึ่งที่ที่รู้จักแล้วก็จะเป็นสโมสรต่างๆที่คล้ายๆกับทำตะกร้อไปด้วย
แต่ว่าเด็กกลุ่มหนึ่งที่อาจจะจะมีความสามารถในด้านนี้ด้วยก็จะมาเล่นด้วยควบคู่กันไปอะไรเงี้ย

ระดับ มหาวิทยาลัยเนี่ยก็มีประมาณ ยี่สิบ ทีม

ให้ได้เร็วที่สุด เพื่อที่จะได้มี เครือข่าย

แต่เขาขอหยุดที่สโมสรเขาไม่มีเวลาไปเก็บตัว
เพราะว่ามันก็เป็นทักษะการ control ลูกกลางอากาศ
แต่ว่าก็ต้องใช้ ลูกฟุตบอล แล้วก็พื้นทราย
เวลาแข่งมันแข่งตอนตอนมีแดดร้อนมากแล้วก็นักกีฬาต้องอดทนมาก
นะครับอันนั้นก็เป็นเรื่องของของการฝึกไป
ส่วนอีกเรื่องคือเป็นเรื่องของ ไม่มีตัวสำรอง

ถ้าเจ็บก็ต้องยอมแพ้กันไป
จริงๆผมว่านักกีฬาสมัยนี้ถ้าเทียบกับรุ่นผมเน

แล้วก็ มีทักษะ พื้นฐานครบทุกด้าน
สิ่งเดียวที่ผม เอ่ออยากจะบอกน้องๆก็คือเรื่องของ

ความคิดและจิตใจในช่วง
จะก่อนการเล่นระหว่างเล่นหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ
ว่ามันเป็นเป็นสิ่งสำคัญมาก สภาพจิตใจเดี๋ยวนี้มันมันไม่เหมือนสมัยก่อน สมัยผมเล่นมันไม่มีสื่อโซเชียลขนาดนี้นะครับ ตอนนี้มันต้องต้องสังเกตว่ากีฬามันมีผลมาก นิดหน่อยผมว่ามันมันมีผลกับกำลังใจ ถ้าถ้าได้รับการสื่อสารกลับมาดี ในการเล่นสื่อโซเชียลมันก็ ไม่มีผลอะไร แต่ถ้าได้รับข่าวสารรับ

มากมันทำให้เกมมันไม่ต่อเนื่องมันไม่เหมือนเกมที่ ที่มันคนดูมันสามารถลุ้นไปได้ตลอดเวลานะครับอันนี้เราเข้าใจเกมเราดีก็ผมว่าผู้ใหญ่บ้านเมืองเราคงต้องพยายามผลักดันนะครับเพราะว่า กีฬาตะกร้อก็เหมือนคล้ายๆกับกีฬาที่เป็น เป็นกีฬาคนไทยซึ่งอาจจะเมื่อก่อนอาจจะเป็นตะกร้อวงตะกร้อลอดห่วงอะไรแล้วแต่แต่ว่ามันก็คำว่าตะกร้อมัน มันก็เป็นเหมือน อยู่ในความเป็นคนไทยนะครับทุกคนก็คงคาดหวังว่าจะให้ไปสู่ระดับสากลมากยิ่งขึ้นกว่านี้
ต้องดูกันต่อไปครับว่า จะมีโอกาสไปได้แค่ไหน